เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีปฏิบัติการในการตรวจค้นอาวุธสงคราม
นะครับแล้วก็เครือข่ายของโกติ
ปรากฏว่าวันนี้ก็ยังคงเป็นพาดหัว
และเป็นพาดหัวใหญ่ของหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
เครือข่ายโกติซัดข้อหาร่วมกันก่อการร้าย
ฝากขังและก็สารไม่ให้ประกันตัว
และพวกรวมสี่คนกลับมาดำเนินคดีในไทย
เราติดตามความคืบหน้าเรื่องของโกติกันหน่อยนะครับ
คุมตัวนายธีรชัยหรือระพินอุตรวิเชียน

เครือข่ายของนายวุฒิพงศ์กฎชธรรมกุลหรือว่าโกติ

มาขออำนาจศาลอาญาฝากขังครั้งแรก
เนื่องจากการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
รอสอบปากคำพยาน ยี่สิบห้า ปาก
รอผลการตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมือ
และผลการตรวจพิสูจน์ของกลาง
ขอฝากขังผู้ต้องหาเป็นเวลาสิบสองวัน

ถึงวันที่ ห้า เมษายนนะครับ

และมีพฤติการร่วมกันสะสมกำลังพล
และอาวุธสงครามเพื่อก่อเหตุรุนแรง
หรือเพื่อใช้ในการต่อสู้กับรัฐบาล

จนถึงปัจจุบันโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย

และไปก่อเหตุรุนแรงอีกนะครับ
นี่คือคำคัดค้านการประกันตัว
ขณะที่ญาติผู้ต้องหาที่สองแล้วก็ที่สามเนี่ย
ยื่นคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์เป็นเงินสด

แต่ว่าสารก็พิเคราะห์แล้ว
เห็นว่าคดีมีอัตราโทษสถานหนัก
สูงสุดถึงประหารชีวิตนะครับ
พฤติการแห่งคดีมีลักษณะการกระทำเป็นขบวนการ

ในชั้นนี้จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว

จึงคุมตัวผู้ต้องหาทั้งเก้าคน
ไปควบคุมไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครครับ
ทางด้านนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ยืนยันว่าได้คุยกับพันธบทเอกภัยสิทธิ์วงเมืองอธิบดีดีเอสไอ

ว่าให้ดำเนินการไปตามเนื้อผ้า
ทำไปตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ

ยืนยันด้วยว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของอดีตรัฐมนตรีนะ
ที่เป็นชื่อแล้วก็ก่อนหน้านี้
มีผู้ต้องหารายหนึ่งที่ยอมเปิดเผยออกมา
ว่าก่อนหน้านี้ได้มีการพูดคุยกับนายโกติ
แล้วก็ได้พูดคุยกับอดีตรัฐมนตรีชื่อดังด้วย
คือเขาบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ของนายโกติ

ก็เลยมีชื่อของนายจารุพงศ์เรืองสุวรรณออกมา

ถ้าคดีโยงถึงใครก็ต้องดำเนินคดีให้หมดนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้นายปณิธานวัฒนายากร

คือที่ปรึกษาของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ย
ก็เผยว่าเตรียมส่งหลักฐานให้สปลาว
ขอจับตัวนายโกติส่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดนนะครับ

ก็คือ หนึ่ง วงรอบนอกที่นำอาวุธสงคราม

แล้วก็เรื่องของสองก็คือเรื่องของ
กลุ่มปลุกระดมในโซเชียลนั่นเองนะครับ
ซึ่งหลังจากที่มีข่าวออกมาในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าพอมีชื่อของรัฐมนตรี
อย่างนายจารุพงศ์เรืองสุวรรณมาเนี่ย
มาดูฝากฝั่งทางพรรคเพื่อไทยบ้าง
ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะก็เชื่อว่านายจารุพงศ์เนี่ย
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีที่โกติ

แล้วก็ส่วนทางด้านที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี

ก็ยืนยันว่าเครือข่ายนี้เป็นกลุ่มเดิม
ที่เคยต่อต้านรัฐบาลคสชนั่นเองนะคะครับ
นายปณิธานวัฒนายากรที่ปรึกษา
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ระบุว่าพลเอกประวิทย์ได้ให้ตำรวจติดตามขยายผลเครือข่าย
นายวุฒิพงศ์กฎชธรรมคุณหรือว่านายโกติ
ในอีกหลายจุดที่มีการเชื่อมโยงกันนะคะ
ก็ส่วนจุดไหนที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษหรือไม่นั้น
ตำรวจก็จะมีการกระจายกำลังดูแลความเรียบร้อย
พร้อมกับยืนยันค่ะว่ากลุ่มที่เคลื่อนไหว
เป็นเครือข่ายเดิมที่ตำรวจคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ
และตอนนี้ก็มีการประสานกับทางสปปลาว
เพื่อขอให้ส่งตัวนายโกติกลับมาดำเนินคดีในไทยอยู่และ
ไปให้กับทางสปปลาว ประกอบการพิจารณาอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ส่วนทางด้านนายพงเทพเทพกาญจนาแกนนำพรรคเพื่อไทยก็เชื่อว่านายจารุพงษ์เรืองสุวรรณ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
และอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาวุธ

ตามที่ทางเครือข่ายนายโกติได้กล่าวอ้างนะคะ
ส่วนตัวเห็นนายจารุพงศ์เมื่อสมัยเป็นรัฐมนตรี
ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องอาวุธ

แปลกใจว่าทำไมถึงมีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องได้อย่างไรค่ะ
ขณะที่ทางด้านพันเอกปียพงศ์กลิ่นพันธ์
ทีมโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.
ก็ยืนยันว่าจะจับกลุ่มเครือข่ายโกติ
ทางคอสชจะไม่เข้าไปให้ความเห็น
หรือว่าจะไม่ไปชี้นำใด
ซึ่งจะต้องเป็นตามกระบวนการยุติธรรม

ไม่ได้สร้างเงื่อนไขเพื่อให้คอสชอยู่ต่อ
แล้วก็มั่นใจด้วยนะคะว่าจะไม่กระทบต่อ
กระบวนการสร้างความปรองดองที่กำลังเดินหน้าไปด้วยดีค่ะครับ